เหนือใต้ออกตก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา อาชีพที่ไม่เหมือนใคร
ตื่นตา เปิดใจ แล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา โอ้โห ไทยแลนด์
โอ้โหไทยแลนด์
และตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันใบตองรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ
วันนี้ใบตองพามาสัมผัสความสูง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล
ท่ามกลางบรรยากาศที่โอบล้อมไปด้วยขุนเขา ไร่ชา และอากาศเย็นสบาย
ห่างจากตัวเมืองเชียงรายเพียง สามสิบ กว่ากิโลเมตรเท่า
นี้ใบตองอยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเรื่องราวที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้น
โอ้โห ในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของชนเผ่าที่อยู่ในชุมชนเล็ก
มีวิถีชีวิตวัฒนธรรมที่เรียบง่ายแล้วก็พึ่งพาตัวเองได้
อยากรู้ใช่ไหมว่าอยู่ที่ไหนตามมาเลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ใบตองอยู่ที่บ้านโป่งน้ำร้อนตำบลดอยหางนะคะ
เหมือนเข้ามาอีกโลกโลกหนึ่งเลยค่ะคุณผู้ชม และที่สำคัญเดี๋ยวใบตองจะพาไปสำรวจหมู่บ้านแห่งนี้แต่ว่า
ต้องให้เจ้าถิ่นพาไปค่ะวันนี้นัดเอาไว้แล้ว

อุดุธรรมะแปลว่า สวัสดีค่ะ

มีโรงแรม มี อาขายอยู่ ค่ะ
สองหมื่นหกครับ สองหมื่นหสองหมื่นหก พันบา
ก็คือชาวบ้านที่นี่ ก็จะมีอาชีพ หลังจากที่อาแป จากโฮมสเตย์ตรงนั้นใช่
ได้มาเปิดโฮมสเตย์ที่นี่พานักท่องเที่ยวเข้ามาที่นี่ก็
เลยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่ยังคงมีความอนุรักษ์

สุดยอดเลยอาแปะ ขอบคุณค่ะ ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้อาแปพาสำรวจหมู่บ้านหน่อยนะคะวันนี้ไปเลย
ด้วยคำสัญญาของอาแปต่อคนในหมู่บ้าน
แปจึงหวนคืนสู่อ้อมกอดของขุนเขาที่เป็นบ้านเกิดอีกครั้ง
เขาลงมือสร้างที่พักโฮมสเตย์จากเงินเก็บของตัวเองเพียงน้อยนิด
และเปิดรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก
ที่อยากมาสัมผัสบรรยากาศแห่งขุนเขา บ้านเกิดของชาวอาคา
ในวันนี้คำสัญญาของอาแปกลายเป็นจริง
ชาวบ้านที่นี่มีอาชีพเสริมจากการท่องเที่ยว
ชนเผ่าอาขาเนี่ยนะคะเป็นชนเผ่า
ที่มีมรดกทางวัฒนธรรมที่ดีงามแล้วก็มีคุณค่ามาก
อีกหนึ่งสิ่งที่เราจะพูดถึงก็คือประเพณีของเขา

ผู้ใหญ่ก็จะล้นเพื่อเอาผลผลิตให้มันได้เยอะแยะอะไรประมาณนี้
แล้วก็เป็นแหล่งที่หนุ่มสาวมามุงอยู่ตรงนี้ ใช่ ใช่คุยจุดนัดพบแล้วก็มาเล่นชิงช้ากันอย่าง เงี้ย มาจีบ กันอะไรประมาณ นี้ ตอนนี้ผมไม่ได้จีบแล้ว อ๋อเป็น จุดนัดพบ กันมา จีบกันอย่าง นี้ อาแปก็ จีบกันอยู่แถวนี้ไหม อ๋อ
อาแปสอนได้ไหม สาธิตให้ดูหน่อยได้ไหม ใช่สิ คะ จะดูว่าผลผลิตดีขนาดไหน อ่า ให้ผมโล้เลยใช่ไหมฮะ โอเคโอ เคมามามามาประเพณีโล้ชิงช้า
ของชาวอาคาที่เรียกกันว่าแยคูอาเพลเป็นการละเล่นโบราณที่จะจัดขึ้นในช่วงเทศกาลปีใหม่ของชาวอาคาราวๆเดือนสิงหาคมถึงกันยายน
เพื่อรำลึกถึงเทพเจ้าผู้ประทานความอุดมสมบูรณ์ พืชพันธุ์ธัญญาหารให้ชาวอาคา
คล้ายกับการไหว้พระแม่โพสพของชาวนาภาคกลาง โดยปีหนึ่งจะจัดขึ้นเพียงครั้งเดียวเท่านั้น
ในช่วงเทศกาลดังกล่าว ผู้หญิงชาวอาข่าก็จะแต่งตัวด้วยชุดประจำเผ่าเต็มที่
จึงกลายเป็นเทศกาลที่หนุ่มชาวอาคาจะได้เลือกคู่ไปด้วยนั่นเอง
และที่สำคัญเดี๋ยวคืนนี้อาแปบอกว่าจะมีการแสดงพิเศษด้วยเหรอ?
จะมีการแสดงอีกหนึ่งอย่างเป็นวัฒนธรรมของชน เผ่าอาข่าอย่างหนึ่ง ค่ะค่ะ

ประเพณีบ่อชอนตู้ครับ ชอนตู้ บ่อชอนตู้แปลว่าเอากระบอกไม้ไผ่เนี่ย บ่อช่องตุ๊
เอากระบอกไม้ไผ่ กระแทกกับพื้น กระแทกกับพื้น จะมีเสียง

ใช่เครื่องดนตรีชนิดหนึ่งใช่ประมาณนั้น

แล้วก็กระแทกกันหลายคนใช่ไหมฮะ ก็จะมีเสียงเป็นกลุ่มเป็นก้อนกัน ค่ะ
แล้วก็ปกติแล้วประเพณีที่เล่นกัน เนี่ยทั้งหมู่บ้านเลย ค่ะ อ๋อ

ทางหมู่บ้านเขามาเล่นกันแหละตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงเช้า
แล้วก็บ้านหลังนั้นก็จะต้องฆ่าหมูเลี้ยงอันนี้คือประเพณีของบรรพบุรุษ

บ่อชองตุหรือการรำกระทบไม้ไผ่คือการที่ผู้คนในหมู่บ้านแต่งชุดประจำเผ่ามาล้อมวง
ร้อง รำ ทำเพลง กระทุ้งไม้ไผ่ลงกับพื้น
ประสานกับจังหวะทำนอง กลอง ฉาบ จนเกิดเป็นดนตรีรอบกองไฟแบบนี้นี่แหละค่ะ
เมื่อไม้ไผ่สัมผัสดิน เสียงเพลงกระทบหู
มิตรภาพก็งอกงามท่ามกลางกองไฟกลางป่าใหญ่
ดนตรีกลายเป็นภาษาสากลที่ทุกคนสามารถรับ
รู้ แบ่งปัน และถ่ายทอดความรู้สึกที่อยู่ในใจ
เพื่อสร้างความทรงจำไม่รู้ลืม
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะใบตองได้สัมผัสกับวิถีชีวิต
ศิลปะประเพณีการละเล่นและวัฒนธรรมแบบครบรสครบเครื่องจริงๆสำหรับวันนี้นะคะ
สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้ค่ะก็คือทุกๆอย่างยังคงถูกอนุรักษ์ไว้อย่างดี
และก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ภารกิจการเดินป่าในวันนี้จะพาไปตามหา วัตถุดิบจาก ป่า โอ๊ยน้ำมันหยด
เพื่อนำมาปรุงเป็นสำรับกับข้าวแบบชาวป่าชาวดอย

หา วุ้นไม้ไผ่ วุ้นอยู่ในกระบอกนี่นะ มาหา วุ้นไม้ไผ่

สวัสดีครับ